หนุ่มเมาอารวาสแย่งปืนทำร้ายตำรวจ
คือตำรวจได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะคุณผู้ชมฮะ
ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอารวาสอยู่หน้าบ้านตัวเอง
ทุบทำลายทรัพย์สินหน้าบ้านเต็มไปหมดเลย
ทำให้ชาวบ้านเขากลัวชาวบ้านเลยแจ้งตำรวจครับ
ตำรวจเดินทางมาถึงแค่ถามเองนะ
ถามว่าเป็นอะไรผู้ชายคนนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลง
บอกกับตำรวจแค่คำเดียวกูเมา

ต่อยหน้าทุบหัวถีบยอดอกตำรวจ
กระทั่งตำรวจล้มตำรวจกำลังจะลุกขึ้นนะ
ถูกผู้ชายคนนี้เตะเสยคางจนตำรวจสลบ
แล้วผู้ชายที่คุ้มคลั่งคนนี้จะเอาแผ่นปูนทุ่มใส่ตำรวจ

นี่คือทรัพย์สินที่เสียหายอยู่บริเวณหน้าบ้านของชาวบ้านนะครับ
นี่ครับมีรถจักรยานยนต์ล้ม
กระถางต้นไม้แตกเสียหายกระจัดกระจายเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านทุ่งโพเมืองทอง
ผู้ก่อเหตุที่คลุ้มคลั่งเพราะว่าเมา
คือนายกิตินันเฟื่องขจรอายุสามสิบหกปี
เมาเหล้าอารวาสเอะอะโวยวายทุบ
ทำลายข้าวของหน้าบ้านของตัวเอง
แล้วก็ทำลายข้าวของหน้าบ้านของชาวบ้านด้วยนะครับ
ชาวบ้านกลัวก็เลยแจ้งตำรวจเข้าตรวจสอบ
ทีนี้ดาบตำรวจเทพประจักษ์สารสิริหรือว่าดาบเบิ้ม

ซึ่งภรรยาของดาบเบิ้มเป็นคนขับรถ

ดาบเบิ้มก็ลงจากรถเดินมาหานายกิตินัน

นายกิตินันตอบว่ากูเมา

ต่อยหน้าทุบหัวถีบยอดอก

บอกว่าอย่าทำอย่าทำตำรวจไม่งั้นเขาตายนะฮะ
และทีนี้ภรรยาของดาบตำรวจก็ลงจากรถ

แต่ชาวบ้านบอกว่าโอ้ไม่กล้าเข้าไปช่วยเลย

แล้วก็ภรรยาของตำรวจก็เลยขู่
บอกว่าถ้ามึงทำกูยิงนะ
ผู้ชายที่อารวาสอยู่นะฮะนายกิตินันเนี่ย
ก็ตะโกนมาบอกยิงสิยิงสิท้าเลยนะฮะ
จากนั้นก็เบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์
และกะจะขี่หลบหนีแต่ไม่หลบหนีฮะ

เพราะว่าก็ถูกดาบตำรวจต่อสู้ไปเหมือนกัน
ทีนี้ถึงจังหวะที่ตำรวจนายอื่นมา

เพราะชาวบ้านช่วยดาบตำรวจเทพประจักษ์ไปเรียบร้อยแล้วนะ
ร้างข้างแตกสลบไปแบบนั้นชาวบ้านก็ต้องรีบช่วยแล้วครับ
ส่วนตำรวจคนอื่นมาถึงจุดเกิดเหตุ
จะมาจับตัวมาควบคุมตัวนายกิตินัน
ปรากฏว่านายกิตินันเนี่ยก็ยังโอ้โหเสียงดังแล้วก็อลวาดอยู่ภายในบ้านนะครับ
โอ้โหคือชาวบ้านบางคนที่เห็นเหตุการณ์นะ
เล่าเหตุระทึกจริงเพราะว่าเราก็คุยกับชาวบ้านหลายคน

มันระทึกจนไม่สามารถที่จะบรรยายถูกเลย

บอกว่าภรรยาของดาบเบิ้มเนี่ยโอ้โหเป็นสาวใจเด็ดมากเลยคุณนะ
เข้าไปต่อสู้กับคนก่อเหตุ

เพราะว่าจังหวะที่นายกิตินันเนี่ย
จะกระโดดขึ้นรถตาโล่

และจะขับพุ่งชนดาบเบิ้มที่นอนสลบอยู่
ภรรยาของดาบเบิ้มที่มีปืนอยู่นะคุณนะ

และกระสุนถูกนายกิตินันเข้าที่ด้านหลัง
จนนายกิตินันได้รับบาดเจ็บแบบนี้แหละฮะ
และนายกิตินันก็นั่งอยู่บนรถสักพักหนึ่ง

กระทั่งตำรวจและเจ้าหน้าที่นายอื่น
เข้ามาถึงและพยายามที่จะพานายกิตินันเนี่ยนะครับ
ไปส่งรักษาที่โรงพยาบาลครับ
ส่วนดาบเบิ้มถูกช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลนาดี
นะครับเนื่องจากได้รับบาดเจ็บสาหัส
ก็ต้องส่งต่อที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศนะครับ
ด้านนายกิตินันก็ถูกควบคุมตัว
นำส่งโรงพยาบาลนาดีเหมือนกัน
ตอนที่ไปถึงโรงพยาบาลนะก็ยังไม่สิ้นฤทธิ์คุณ
ถูกควบคุมตัวถูกมัดมือไพ่หลังแบบนี้นะครับ

ก็ยังพูดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนายอื่นอยู่เลย
บอกว่าทำไมกูเมาแล้วยังไงอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็เอะอะโวยวายอยู่ภายในโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ
คุณหมอก็ต้องช่วยดูแลรักษาอาการบาดเจ็บนะครับ

ทางตำรวจได้เข้าเก็บหลักฐานเพิ่มเติมบริเวณบ้านของผู้ก่อเหตุนะครับ
ซึ่งจากการสำรวจตรวจสอบโดยรอบก็พบร่องรอยความเสียหายอยู่บ้าง
แต่ว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเก็บไปหมดแล้วนะ
พวกกระถงกระถางเศษอะไรที่มันแตกอยู่หน้าบ้านเนี่ยนะครับ
โดยนางสมคิตเฟื่องขจรอายุหกสิบห้าปี
แม่ของนายกิตินันผู้ก่อเหตุเนี่ย
บอกว่าเธออยู่กับลูกชายบ้านนี้เพียงสองคน
แล้วก็คือทะเลาะกันบ่อยเถียงกันบ่อย
บางทีก็เบื่อลูกชายเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็เมื่อคืนที่เกิดเหตุนะครับลูกชายน่าจะไปดื่มเหล้ามา

พอกลับมาที่บ้านก็มาเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์เสียงดัง
ถามว่าแม่อยากยุ่งไหมแม่ไม่อยากยุ่ง
คือแม่กลัวไงแม่บอกว่าพอมันมีเรื่องมีราวกันมาตลอด
แล้วก็กลัวว่าถ้าเกิดว่าแม่เข้าไปยุ่งแม่เข้าไปห้าม
เดี๋ยวแม่จะซวยแม่จะโดนลูกจะมาทำร้ายแม่
เดี๋ยวลูกตัวดีจะอารวาสอีกนะ

หลังจากนั้นแม่ก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์
โดนนะฮะ ภายในอาทิตย์นี้เขาไม่ได้ทำงานไง

สองคนแม่ลูก
ตอนที่เกิดเหตุนี่แม่ ไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่
เพราะว่าเขามาเขามาจากบนเขาเขาว่าเขาไปช่วยเพื่อนทำบ้าน
แล้วเขาก็มาถึงเขาก็มาเบิ้ลรถ
เขาเบิ้ลรถแบบไม่หยุดฉันล้างชามอยู่ฉันก็เลยออกจากบ้านไป
โอ้โหคุณแม่ก็ไม่อยากอยู่นะตอนนั้นกลัวลูก
พอไปถามแม่แม่บอกจังหวะนั้นแม่ไม่อยู่
แม่ไม่เห็นเหตุการณ์หรอกแต่คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยคุณผู้ชม
คือเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเลย ใช่นี่
คุณป้าขวัญเรือนสอนเผือกคุณป้าเนี่ยเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ระทึกเลยคุณ
ก็เนี่ยเราบอกว่าโอ้ยกิตินันเนี่ยนะมาเบิ้ลรถอยู่หน้าบ้านหลายรอบเลย
ทีนี้พอเบิ้ลเสร็จนะด้วยความเมาไงคุณผู้ชมเอาเก้าอี้นะมาฟาดรถ
มาฟาดกระถางต้นไม้หน้าบ้านจนแตกหมดเลย
เอามาฟาดพัดลงพัดลมของชาวบ้านเนี่ยแตกพังเสียหายหมดนะฮะ
แล้วทีนี้ลูกสาวป้าขวัญเรือนก็เห็นว่าอุ้ยท่าไม่ดีแล้วแม่
ดูสิมาโวยวายอารวาสแบบนี้เลยโทรหนึ่งเก้าหนึ่งแล้ว
พอตำรวจมาถึงก็เนี่ยค่ะเหตุการณ์ก็อย่างที่เล่าให้ฟังเนี่ยแหละ
ตัวนายกิตินันก็เมากูเมากูเมาแบบนี้แล้วก็โวยวาย

แล้วก็คุณป้าขวัญเรือนตอนนั้นเห็นเลย
ก็เลยเล่าให้ฟังแหละฮะบอกว่าโอ้โหไอ้กิตินันก็ต่อย
ก็ทุบหัวตำรวจ ถีบย่ อดอกเลยนะ ใช
พอตำรวจล้มไปตำรวจจะลุกเท่านั้นแหละมันเตะ

ทุ่มใส่ป้าเองกับลูกสาวได้แต่ร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดหยุดหยุดหยุดห้ามมันไว้นะฮะโอ้โหคิดดูนี่เขาบอกผู้สื่อข่าวแบบนี้

มันเอาอิดมันเอาแผ่นปูนทุ่มใส่หัวตำรวจถึงตายเลย
ด้านของผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปราจีนบุรี
พลตำรวจตรีวินัยนุชชาก็ลงมาตรวจที่เกิดเหตุแล้วครับ

ตอนนี้นายกิตินันคงจะถูกดำเนินคดีนะฮะ
ส่วนตำรวจที่ถูกทำร้ายเนี่ยอาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะฮะ
มีแผลเย็บที่ศีรษะทั้งหมดเจ็ดเข็ม
แต่ตำรวจจะต้องแจ้งข้อหานายกิตินันถือว่าหนักเลยนะ
พยายามฆ่าเจ้าหน้าที่พนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
เพราะอะไรดูพฤติการของผู้ก่อเหตุแล้ว
ไม่ว่าจะเอาอิดทุบจะเอาแผ่นปูนทุ่มเนี่ยนะฮะ

ส่วนอาการของนายกิตินันผู้ต้องหาอยู่ระหว่างการรักษานะครับ
เบื้องต้นก็พ้นขีดอันตรายเหมือนกัน
แต่ยังไม่สามารถให้การได้เพราะตลอดทั้งคืน
เมื่อคืนก็วกวนไปมาพูดจาไม่รู้เรื่องนะครับ
ทีนี้ก็ต้องมาตรวจกันต่อว่าเสพยาเสพติดด้วยหรือเปล่านะฮะ
นี่เป็นเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เป็นเหตุระทึกเลยนะครับ